สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ
ข่าวเย็นไทยรัฐอยู่กับคุณผู้ชมนะคะไปที่จันทบุรีกันค่ะ
มีเหตุการณ์รถกระบะพุ่งเข้าชนบ้านคนคุณนัทพงศ์ค่ะ
นะบ้านคนเนี่ยก็เสียหายเลยนะคะแต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
คนขับรถกระบะไม่ยอมลงจากรถค่ะ อืม
ไม่ยอมลงนะคะจนกระทั่งมีผู้ชายคนนึงมาพาตัวเธอออกไปจากที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านก็บอกเอ้าไปดื้อแบบนี้ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนค่ะ

รถเนี่ยพุ่งเข้าชนนะคะเป็นโตโยต้าสี่ประตูสีดำ
ที่เห็นตรงนั้นคือบ้านคนพุ่งเข้าไปเลย ครับ
แล้วคนขับหลังจากนั้นก็ไม่ยอมลงจากรถนะคะควันสีขาวเนี่ยพวยพุ่งขึ้นมา
เพราะเขาพยายามจะเหมือนกับเร่งเครื่องถอยหลังอะ อ่า อ๋อ
จนกระทั่งชาวบ้านที่อยู่แถวแถวนั้นเนี่ยพยายามจะถอยหลังออกมา อ่า
วันขึ้นมาชาวบ้านต้องเข้ามานะคะมาช่วยดับเครื่องยนต์
แล้วคนขับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะก็ไม่ยอมลงทำยังไงก็ไม่ยอมลงจากรถ
สักพักหนึ่งมีผู้ชายมาถึงนะคะคนขับถึงยอมลงมา
แล้วผู้ชายคนนั้นก็พาตัวออกไปจากจุดนี้ทันทีค่ะ
แต่ชาวบ้านบอกอ้าวแล้วทำไงล่ะของที่อยู่ตรงนี้ถ้าอย่างนั้นขอเบอร์ไว้ก่อน
ชาวบ้านก็ไม่ยอมนะคะขอเบอร์ไว้ก่อนค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ตำรวจสพเมืองจันทบุรี หลังจากเหตุการณ์นี้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็พบว่าประตูด้านหน้าพังเสียหายค่ะหน้าบ้านเพราะโดนรถเข้าไปเต็มเนี่ยค่ะ
ของหน้าบ้านก็กระเด็นเขาบอกเจ้าของบ้านบอกแมวเขาเลี้ยงไว้สี่ตัวตกใจวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดเมื่อตอนหกโมงครึ่งเมื่อเช้านี้เองค่ะ
คุณกฤษกรปานขาวเจ้าของบ้านหลังนี้บอกตอนนั้นอยู่ในห้องอะค่ะแล้วได้ยินเสียงดัง
คิดว่าบ้านถล่มวิ่งออกมาดูพบว่ารถเสยเข้ามาหน้าบ้าน
แมวที่เลี้ยงไว้วิ่งหนีหายไปหมดเลย
ชาวบ้านแถวนี้เห็นว่ารถขับมาเสียหลักหลายครั้งเลย
พยายามจะพุ่งชนร้านกาแฟที่อยู่ก่อนที่จะถึงบ้านนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็สักพักก็ได้ได้ยินเสียง เสียงโค้มที่แรกผมคิดว่า บ้านตัวเองถล่ม
ก็เลยออกมาดูออกมาดูก็เห็นแล้วครับว่ารถเสยขึ้นมาในบ้านแล้ว
ประตูประตูบ้านครับแล้วก็ ช่วงฟุตบาทหน้าบ้านนะครับ เสียหาย
แล้วก็แมวสี่ตัวยังหาไม่เจอไม่รู้ตกใจไปไหน
คุณผู้ชมดูข้างหลังของพี่คนนี้สิคะคือทางมันเป็นทางโค้งแบบนี้ค่ะ
คือรถก็คงจะผ่านมาได้หลายโค้งแล้ว
หนึ่งในโค้งนั้นคงจะเป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งด้วย
เขาบอกเขาเห็นรถคันนี้ขับมาแล้วเสียหลักจะหลุดโค้ง
ก็เลยบอกเพื่อนนะคะบอกเนี่ยรถจะแหกโค้ง
สักพักหนึ่งมีชาวบ้านมาบอกว่ามีรถพุ่งชนบ้าน
เขาถามว่าใช่รถคันสีดำที่ผู้หญิงขับหรือเปล่า
ปรากฏว่าใช่คันนี้จริง นะคะทีมข่าวถามรายละเอียด ฮะ
จากผู้กำกับสพเมืองจันทบุรีพันตำรวจเอกเตชิตกุลกนิษฐากร
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุคนขับมีอาการแน่นหน้าอก

แล้วหลังจากนั้นก็กลับมารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว
ตำรวจเนี่ยเป่าแอลกอฮอล์นะคะให้เป่าแอลกอฮอล์ปรากฏว่าขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะส่งฟ้องดำเนินคดีต่อไปค่ะ